หลายคนถามถึงผู้ชายคนนี้ค่ะพี่อุ๋ย

เขาไปเรื่องของภูมิใจไทยอะไรก็ว่ากันไป

ล่าสุดวันนี้ทนายตั้มแถลงข่าวนะคะ

มีลูกความบินตรงจากฝรั่งเศสมาร่วมแถลงข่าวด้วย
คนที่ว่าถูกพาดพิงในคลิป

คือมันไล่เลียงมาตั้งแต่
พอไปแฉคุณชูวิทย์เรื่องแถไปไถไป

ก็ถูกคุณชูวิทย์แฉกลับเรื่องแถลงไปไถไป

อันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้คือคุณออยศรีคุณออยศรีนี่คือเป็นเจ้าของเพจออยศรี
และผองเผือกที่ถ้าใครติดตามก็จะเห็นว่า เขาก็มีข้อมูลทนายตั้มมาแฉอยู่เป็นระยะระยะ อืม

คุณน้อยศรีเคยทำงานกับทนายตั้มยังไงนี่แหละแล้วก็แยกวงมา
แล้วก็เนี่ยฮะพอทนายตั้มมีกรณีที่คุณชูวิทย์ออกมานี่ตั้งแต่คลิปตำรวจไปช่วยลากกระเป๋าเนี่ย
คุณออยศรีก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลหลายอย่าง
เท่ากับว่าทนายตั้มเนี่ยตั้งแต่มีคลิปนี้นะเรื่องเรื่องกระเป๋า

ใช่ค่ะบอกว่าคือตำรวจเขาเดินผ่านแล้วจำหน้าผมได้
ตั้งแต่นั้นทนายตั้มก็หายไปเลย แต่ก็ถูกเปิดเผยเรื่องราวว่า หายไปเลย
เอ๊ะทำไมรวยจังบ้านที่ต่างประเทศที่ฝรั่งเศส
เออทรัพย์สิน เครื่องใช้เครื่องประดับต่าง
ถ้าเทียบกับงบดุลต่างของสำนักงานทนายความของทนายตั้ม
มันขัดแย้งกันนะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่า

เพราะคุณชุวิตก็มีเปิดประเด็นนี้ไว้เหมือนกันไง
ไปแอบอ้างสนิทกับบิ๊กโจ๊กสนิทจริงหรือไม่อย่างไร
โจ๊กบอกอุ้ยภาพนานแล้วเขาแค่มาขอถ่ายรูปด้วยอะไร
ห้าปีก่อนนู้นแล้วผมก็สนิทกับทุกคนนั่นแหละ

วันนี้ทนายตั้มมาแล้วแล้วจะแถลงข่าวกับลูกความคนที่ถูกพาดพิงในคลิป
แต่เมื่อกี้นี้ที่เราต้องสัมภาษณ์คุณออยศรีก่อน
เพราะว่าคุณออยศรีเนี่ยมาคุณออยเนี่ยมา
แล้วก็พยายามที่จะขึ้นไปฟังแถลงข่าวด้วย
ต้องที่บริษัทสิทธาลอเฟิร์ม
แต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เธอขึ้นไป

แล้วผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามเธอบอกว่าเธอแค่มีคำถาม
อยากถามทนายตั้มเฉยว่ามีการใช้มูลนิธิหาผลประโยชน์เข้าตัว
และใช้มูลนิธิเป็นเครื่องมือสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองหรือเปล่า
ทำไมถึงต้องกีดกันมันเป็นการปิดปากกันหรือเปล่า
มันเป็นการกลัวอะไรที่เราจะเข้าไปถาม
แล้วมันจะเป็นคำถามที่แทงใจดำจนตอบไม่ได้หรือเปล่า
คุณน้อยศรีก็อยู่ข้างล่างเนาะเขาไม่ให้ขึ้นไป
ไปขึ้นไปข้างบนไปฟังทนายตั้มกันหน่อย
วันนี้พาลูกความบินตรงจากฝรั่งเศสเลย
ชื่อคุณอ้อยกับเลขามาร่วมแถลงข่าวด้วย
คุณอ้อยบอกว่าเธอเนี่ยคือคนที่ปรากฏในคลิปที่ตำรวจยกกระเป๋าเดินทางให้

เพราะเธอคือเจ้าของกระเป๋าเดินทางที่ตำรวจยกไปวางบนสายพานให้
เป็นคลิปแบบที่เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวย่อจอเดี๋ยวดูไปด้วย

คุณอ้อยบอกว่าวันนั้นทนายตั้มไปส่งเธอและเลขาที่สนามบิน
มีตำรวจสองนายถามทนายตั้มว่าเอ้าจะไปไหน

ตำรวจก็เลยช่วยยกกระเป๋าให้ทั้งที่พวกเธอเนี่ยปฏิเสธแล้ว
ส่วนพนักงานประจำเคาน์เตอร์ต้อนรับ
เขายกมือไหว้ตามหน้าที่ค่ะ
ที่ว่ายืนเรียงแถวยก ยืนเรียงแถวกันสี่ห้าหกคนอะ

ไม่ได้มีการพาไปแทรกคิวอะไรเลย
ตัวเธอรู้จักกับทนายตั้มในฐานะที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
และเธอนี่แหละเป็นคนที่ดูแลทนายตั้มเวลาทนายตั้มไปฝรั่งเศส
ส่วนเรื่องคลิปเธอบอกเลยว่าให้ทนายตั้มเอาผิดคนที่นำคลิปไปเผยแพร่

คือไอ้เรื่องที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทนายตั้มเนี่ยเขาถูกตั้งคำถาม
ใช่ว่าใช้ชีวิตหรูหราอู้ฟู้จังเลยไปเมืองนอกก็บ่อยเสื้อผ้าทรัพย์สินแฟชั่นต่างๆนานา
มีบ้านหลังใหญ่หลังโตที่ฝรั่งเศส

ซึ่งตรงนี้ทางคุณออยบอกว่าคุณอ้อยใช่ไหมคุณอ้อยบอกว่า

เธอนี่แหละเป็นคนที่คอยดูแลทนายตั้มเวลาไปฝรั่งเศสเอง

ทีนี้ทนายตั้มก็เอาเอกสารชี้แจงเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติมาให้ดูด้วย
เขาบอกว่าอะมาเปิดเลยผมเปิดเดี๋ยวนี้เลย

รายได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาท แต่ไม่ได้เปิดเผยเพราะข้อมูลมันยังไม่เสร็จ
ผมบอกเป็นตัวเลขไว้แต่เดี๋ยวหลังจากนี้มาตรวจสอบได้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ส่วนภาษีบุคคลธรรมดาปีที่แล้วผมเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
แล้วก็ส่งเรื่องให้กรมสรรพากรตรวจสอบแทนเพราะผมก็ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนเรื่องเงินสมัยทำคดีลุงพลจำได้ไหมคดีลุงพลน้องชมพู่ที่บ้านกอก
ทนายตั้มเป็นทนายให้ลุงพลใช่ไหมครับยืนยันว่าผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเงินของมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนเลยแต่กลายเป็นว่ามีแฟนคลับลุงพลมากล่าวหาว่ามีเงินโอนเข้ามาเป็นแสนเป็นล้าน
ผมไม่รู้จักไม่รู้จักสารวัตรสัวไม่รู้จักเว็บพนันอะไรใดทั้งสิ้น
อยากจะตรวจสอบเส้นทางการเงินก็มาเลยผมยินดี
อ้าวความสนิทสนมกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
รู้จักกันมาห้าปีแล้วแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะอวดอ้างอะไร
ถ้าเรื่องนี้มันทำให้บิ๊กโจ๊กเขาต้องมีปัญหาผมก็ขอโทษบิ๊กโจ๊กไปแล้ว
ประเด็นถุงเงินหกล้านบาทอุ้ยย้อนไปถุงเงินเลยนะพี่อุ๋ย อ่า
ประเด็นถุงเงินหกล้านบาทของคุณชูวิทย์ ผมก็พูดตามที่ผมได้ข้อมูลมา
ส่วนเรื่องเงินดิจิทัล ห้าสิบ ล้านบาทที่ว่าผมบอกว่ามีคนโอนให้ลูกชายคุณชูวิทย์เนี่ย
เรื่องนั้นผมก็เข้าพบตำรวจกองปราบให้ข้อมูลไปแล้ว
หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องการสืบสวนของตำรวจ
ผมจะฟ้องคนที่กุเรื่องขึ้นมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร
ผมจะไม่ฟ้องประชาชนแต่ผมจะฟ้องคนที่กุเรื่องขึ้นมาแล้วกัน
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นะก็ไปพิสูจน์กันในศาล
มันไม่ใช่แค่ปีสองปีแน่นอนนะครับ มันก็ต้องสู้กันไปไม่รู้กี่คดีนะบอกตรงๆ
ส่วนทางด้านเพจออยศรีและผองเผือกนะคะก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กตอนสองทุ่มบอกว่า
สรุปสื่อและประชาชนโดนหลอกให้รอเกอร์อีกตามเคยไหม
เพราะไม่ได้อะไรเลย
ล่าสุดก็เพิ่งโพสต์เมื่อเก้านาทีนะ

ก็โพสต์เกี่ยวกับงบดุลต่างๆของบริษัทของทนายตั้มที่เพจออยศรีและผองเผือกลงเอาไว้
ทนายตั้มบอกปีหกห้าเนี่ยมีรายได้ยี่สิบสองล้าน ใช่
ซึ่งมันยังไม่แสดงในงบดุลของทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
แต่ออยศรีเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าแล้วปีหกสอง หกสาม หกสี่เนี่ย มันรวมสามปีติดลบ
สี่แสนห้า แล้วปีหกห้ามันกระโดดมาจากไหนยี่สิบสองล้าน
แต่ยี่สิบสองล้านถ้าเกิดจะมีรายได้ตรงนี้เนี่ย
แล้วกับรถที่ซื้อเป็นสิบล้านหรือกับบ้านเนี่ยมีไหม
ซื้อหลังนึงเนี่ยราคากี่สิบล้านอย่างนี้